คุณผู้ชมปุ้ยก๊อฟจำได้ไหมครับ ครับ
หมาที่อยู่ในร้านหมูกระทะ
แล้วคนเมาอุ้มเอากลับบ้านไป

เช้าเนี่ยเอามาคืนแล้วคราวนี้ก็เกิดถูกใจกันยังไงยังไงไม่รู้

มันเป็นหมาเซเลปไปแล้วครับคุณผู้ชมครับ

เครื่องแต่งองค์ทรงเครื่องของมัน

คุณบูมเนี่ยจับสวมใส่นะครับ

ห้อยระยะทีเดียวกับสร้อยคอที่เรียกว่า
มาในทีมคุณนายเครื่องเพชร

ที่คุณบูมผู้จัดการดารานะครับอุ้มมันกลับมาบ้านแล้วก็ตอนเมานะฮะ
แล้วก็เอาไปคืนหลังก็เอามาเลี้ยงเองเลยนะครับ
แล้วก็ตั้งชื่อมันว่าหมูทะ ตามจุดที่เจอนะครับ
ตอนนี้มันเป็นหมาแสนรู้ครับนอกจากนี้มันยังกลายเป็นขวัญใจชาวโลกโซเชียลนะครับ
เวลาคุณบูมจับมันแต่งองค์ทรงเครื่องแล้วถ่ายรูปเนี่ยคนดูนะฮะเยอะทีเดียว
มันเชิดหน้าจิกตาเมียงมองภาษานางงามเขาบอกว่าปังมากลูก
ญาตได้ไหมขออนุญาตหมั่นไส้ได้ไหม
อย่างนี้ไม่ใช่ธาตุหมาหลงรักมันได้ยังไงล่ะครับ
ขณะเจ้าของเนี่ยยังยอมรับว่าตกเป็นธาตุหมาซะแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
เคยคุยกับหมูทะเนี่ยต้องใช้เสียงสองนะ
เสียงสองเสียงสามแต่เวลาคุยกับเพื่อนใช้เสียงหนึ่งนะครับ
อะเปลี่ยนชีวิตไปซะแล้วนะครับหมูทะเดี๋ยว